ตอนนี้ลูกหลานอยู่บ้านเนี่ยก็ต้องดูแลกันให้ดีๆระมัดระวังเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
จะพาไปดูเนี่ยเกิดที่สุราษฎร์ธานีนะคะเป็นชายคนหนึ่งเขาพยายามจะไปข่มขืน
เด็กหญิงสองคน คนแรกอายุห้าขวบและอีกคนหนึ่งอายุสิบสองปีคืออยู่คนละตำบลกัน
พฤติการเนี่ยตำรวจดูแล้วน่าจะก่อเหตุจากคนเดียวกันนะคะทีนี้จะมาไล่เลียงให้ดูว่าแต่ละจุดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
จุดแรกในตำรวจสภ.กาญจนดิษฐ์เขาลงพื้นที่ไปที่บ้านนี้ค่ะ พื้นที่หมู่สิบสองตำบลช้างซ้ายอำเภอกาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานี
เพื่อจะไปสืบสวนกรณีเด็กหญิงห้าขวบถูกคนร้ายเป็นชายเนี่ยบุกเข้าไปในบ้าน
คือเข้าไปในบ้านเลยนะคะหวังจะไปข่มขืนเด็ก
ไปสอบถามยายของผู้เสียหายอายุ สี่สิบสาม ปี ยายเนี่ยเล่าว่า รับจ้างเฝ้าสวนแล้วก็กรีดยางที่สวนดังกล่าว
ปกติที่บ้านจะอยู่ด้วยกันหกคนผู้ใหญ่สองเด็กสี่อายุเนี่ยก็อยู่ระหว่างสาม ห้า แปดแล้วก็สิบปี
สำหรับเด็กๆวันเกิดเหตุตอนเช้าวันที่สิบหกสิงหาคม
สามีก็ออกไปทำสวน ตัวยายเนี่ยก็ออกไปซื้อของที่ตลาด ค่ะ
ก็เลยปล่อยให้เด็กอยู่กันตามลำพังสี่คน
ทีนี้พอยายกลับมาบ้านหลานบอกว่ายายมีผู้ชายคนนึงเนี่ย
มาขอวัดไข้ เดินเข้ามาในบ้านมาขอวัดไข้
อ้างว่าเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
แล้วก็ไล่ให้หลานคนอื่นออกไปรอนอกบ้าน
แล้วก็พาเด็กหญิงวัยห้าขวบเข้าไปในบ้าน
เด็กก็ออกไปกันหมดแล้วก็พาเด็กห้าขวบไปในบ้านนะ
พอเข้าไปในบ้านเนี่ยก็ถอดเสื้อผ้า
แล้วก็ต่อยที่ท้องของเด็กหญิงห้าขวบไปสองครั้ง
โอ้โหโชคดีมากตอนนั้นเนี่ยเจ้าของสวนขับรถมาพอดีเลยค่ะ
คนร้ายได้ยินก็เลยอาศัยจังหวะหนีไปได้
อันนี้วันเดียวกันนะวันเดียวกันนะหนีไปได้เสร็จ
สักประมาณสิบโมงครึ่ง ไปต่อที่ท้องที่หมู่สี่
ในตำบลป่าร่อนอำเภอกาญจนดิษฐ์เหมือนกัน
จุดนี้ห่างจากจุดแรกที่ตำบลด่านซ้ายเนี่ยนะคะ
มาป่าร่อนเนี่ยประมาณสามกิโลเมตรเหมือนกันเลยค่ะ
คนร้ายเนี่ยพยายามบังคับข่มขืนเด็กหญิงอายุสิบสองปี
ในพงหญ้าริมทาง โชคดีจริงๆมีชาวบ้านขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา
เด็กหญิงก็เลยฉวยโอกาสวิ่งหนีออกมาได้
ไปสอบถามเด็กหญิงอายุสิบสองปีเกิดอะไรขึ้น
เด็กหญิงเล่าว่าคนร้ายเนี่ยเป็นชายนะคะ
คนร้ายสวมหน้ากากอนามัยนะคะก็เลยทำให้ไม่เห็นใบหน้าที่แท้จริง
เดี๋ยวจะไปสอบสวนต่อนะคะถึงรูปภัณฑ์สันธารถึงหลักฐานต่าง
เดี๋ยวจะไปสอบปากคำผู้เสียหายด้วย
ตำรวจคาดนะคะจากพฤติการการก่อเหตุเนี่ยสองครั้ง

ตอนนี้ชุดสืบสวนเร่งลงพื้นที่หาข้อมูลคนร้ายแล้วนะคะ
คาดว่าน่าจะได้ตัวเร็วนี้แล้วก็อยากให้จับได้โดยเร็วด้วย

โอ้โหนี่ประชาชนในพื้นที่นี่หวาดระแวงเลยนะคะ
ต้องตามไล่ล่าตัวคนร้ายคนนี้